ที่เชียงใหม่เกิดเหตุแบบนี้อีกแล้วฮะสงสัยไม่สบายใจกันอีกแน่นอน
มีผู้ชายผู้หญิงคู่หนึ่งครับเขาไปมีเพศสัมพันธ์กันที่บริเวณ
วัดเจดีแดงโบราณสถานกลางเมืองเชียงใหม่นะครับก็เขากลัวเดี๋ยวจะมีอาเพศอะไรกันอีกหรือเปล่า
นะฮะที่เราเบลอแล้ววงกลมเอาไว้นะครับตรงจุดที่เขามีกิจกรรมกัน
บ่ายสองที่ผ่านมานะครับถนนช้างเผือกอำเภอเมืองเชียงใหม่นะครับ
คือตรงนี้เป็นโบราณสถานอายุประมาณสักเจ็ดร้อยปีได้นะคุณผู้ชม
พลเมืองดีนะครับเล่าบอกว่าผู้ชายผู้หญิงคู่นี้วนเวียนอยู่แถวนั้นแหละ
แต่ไม่รู้ว่ามาทำอะไรแล้วก็กังวลว่าเอ๊ะเป็นพวกโอลี่แฟนหรือเปล่า
ที่ผ่านมาหรือเปล่าก็เลยแจ้งตำรวจตำรวจสภช้างเผือกนะครับ
นำกำลังไปตรวจสอบเจอสองคนนี้นะฮะเข้าไปควบคุมตัว
มาสอบประคำที่สพช้างเผือก คือทั้งสองคนเป็นคนเล่ร่อน
คุณผู้ชมครับไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับพวกโอลี่ฟงโอลี่แฟนอะไรนะฮะ
ไม่เกี่ยวนะครับตำรวจก็แจ้งข้อหาบุกลุกโบราณสถาน
แล้วก็ทำให้เสื่อมค่านะครับแล้วก็กระทำการอันควรขายหน้าต่อธารกำนันนะครับ
แล้วก็เตรียมส่งนะฮะให้กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ไปดูแลต่อไปเพราะทั้งคู่เป็นคนเร่ร่อนครับ